คลิปไวรัลดังในอินเตอร์เน็ตกันหน่อยค่ะมีคนแชร์กันเยอะเลยค่ะ
สำหรับอดีตนักร้องชื่อดังคุณโจเอเอฟสาวหมัดเข้าใส่หนุ่มคนหนึ่ง
กลางร้านสะดวกซื้อจะเป็นยังไงไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมดูคลิปแล้วใจเย็นอย่าเพิ่งด่ากัน
ชายเสื้อเชิดขาวกางเกงขายาวนี้นะคะก็คือคุณโจพานุพลเอกเพชรหรือว่าโจ เอ เอฟ สอง นั่นเอง
นักร้องชื่อดังเลยถ้าตามภาพตามคลิปเนี่ยเขายืนรอคิวอยู่
จะจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งใช่ไหมคุณผู้ชม
แล้วสังเกตไหมรอคิวจ่ายจู่ผู้ชายแจ็คเก็ตสีแดงเนี่ยเดินปรีเข้ามาเหมือนกับแทรกแซงคิวเข้าไปเลย
จริงคุณโจเอาของวางไว้แล้ว กำลังจะจ่ายเงินแล้วแ ต่คุณเสื้อแดงเนี่ย แซงเลย ใช่ ใช่ ค่ะ
ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันแซงแล้วก็จ่ายเลยนะคะ
ปรากฏจ่ายเสร็จอะคุณโจก็หลบให้เขาจ่ายก่อนด้วยแต่ว่าคุณพี่ผู้ชายแจ็คเก็ตแดงเนี่ยก็ยังหันมองคุณโจเป็นระยะระยะ
คุณโจเองเขาก็มองกลับเหมือนกันก็คิดว่าไม่มีอะไรจ่ายเงินต่างคนต่างไปชายแจ็คเก็ตเสื้อสีแดงเดินออกจากร้านไปแล้วนะ
แต่ไม่นานคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมชายแจ็คเก็ตเสื้อแดงเนี่ยเดินกลับเข้ามาในร้านสะดวกซื้ออีกครั้งพร้อมกับว่าเหมือนจะมามีเรื่องกัน
แล้วก็เป็น ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมแล้วก็เป็นฝ่ายที่สาวหมัดใส่คุณโจก่อน ทำไมดิฉันงงอะ
เหมือนเขายืนตะโกนด่าอยู่หน้าร้านแล้วก็ปีเข้ามามาต่อยคุณโจก่อนด้วยซ้ำไปใช่ไหม
คุณโจบอกว่าไม่ไหวเหมือนกันสาวหมัดคืนเข้าไปเต็มเบ้าหน้า สอง สาม ทีจนคุณพี่ชายเสื้อแดงเนี่ยล้มลงไปนะคะแล้วก็ เดินออกไปจากร้านสะดวกซื้อเออ ฮะ
ทางด้านพนักงานแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็มามุงกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณโจเองก็รีบจ่ายเงินแล้วก็รีบออกไป
ค่ะล่าสุดนี้ฮะคุณโจเนี่ยลบคลิปดังกล่าออกไปแล้วก็ได้โพสต์คลิปใหม่ชี้แจงด้วยว่าที่ลบคลิปออกไปจริงจริงเขาเป็นคนลงคลิปด้วยนะครับแล้วก็ลบคลิปออกไปคือบางคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เตือนคุณโจบอกว่าคุณโจระวังนะเดี๋ยวเจ้าของสถานที่เนี่ยจะฟ้องร้องได้ว่าก่อเหตุทะเลาะวิบาทหรืออะไรใน
คุณโจบอกถ้าสังเกตดีๆเนี่ยยังไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยเลย ตั้งแต่ก่อนโควิด คุณผู้ชมนะคะเออนะคะส่วนที่นำมาโพสต์เอาไว้คือเจตนาของคุณโจเองเนี่ยอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เผื่อว่าใครที่เอ่ออยู่ในสถานการณ์ปกติจู่ๆโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะลงเอาไว้เป็นหลักฐานเฉยๆ อ๋ อ
แต่ผมดูวันเวลาในกล้องวงจรปิดมันกลายเป็นปี สองพันสิบเก้า ด้วยซ้ำไปนะ
มันหลายปีมาแล้วไงนะฮะยังไงก็ตามค่ะในคลิปอีกคลิปหนึ่งฝั่งด้านซ้ายเนี่ยคุณโจเขาออกมาขอโทษคุณพี่เสื้อแดงด้วยนะเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับว่า
ณวันนั้นเนี่ยเขาโมโหแล้วก็ทำเกินกว่าเหตุไปหน่อยเพราะว่าโกรธมากจริงๆนั่นเองค่ะปัจจุบันนี้คุณโจก็อาจจะไม่ได้เป็น
หลายคนก็จะคงจะงงอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นการลงคลิปที่ดูล่าช้านานเกินไปหลายปีแล้ว
คงก็คงมีคนพยายามจะคงมีคำถามนะว่าเอ๊ะเจตนา
มันมีเจตนาเรื่องของการที่อยากจะเตือนหรือว่าเอ๊ะทำไมถึงเพิ่งมาลงตอนนี้
อีกหนึ่งประเด็นที่คนเตือนไปก็น่าจะเป็นประเด็นที่ว่า
เผื่อคนนั้นเขาไม่เห็นภาพแล้วเขาจะมาเอาเรื่องเอาความกลับหรือเปล่า
ยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณพี่แจ็คเก็ตเสื้อสีแดงด้วย
เพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงในคลิปว่าเขามีการต่อว่าต่อขานอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า